คือเอาตัวดังมาพูดเนี่ยแสดงว่าการันตีว่าเขามาแน่
พอปล่อยคลิปนี้มาแล้วหลายคนคาดหวัง

เห็นใส่แว่นนี้เกือบจะจำไม่ได้เหมือนกันนะ

เออแต่เขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เรื่องทรงผมมากนะ

เอาล่ะดาวดังจากทีมนาโปรลีนะครับ
ในศึกเกาโชซิลาอิตาลีก็ประกาศผ่านบทสัมภาษณ์นะครับ
ผ่านทางทีมงานไทยรัฐว่าจะเดินทางมาร่วมฟาดแข้งใน

ที่เคยทำเอาไว้และยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่ถูกจับตามอง
ที่จะโชว์ฝีเท้าอยู่ที่ประเทศไทย
เอาเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของฮัมซิกกันหน่อยครับ

ดีคิดว่าถ้าจัดการชาติกีญิยังไม่อยู่กับเราเหรอ

ในปูเจนร้านนี้ก็ออกมาได้
ก็อาจจะรู้สึกว่าถ้าพวกเรามาเจอกันกัน
About for team. I will very happy to play Kings Cup uh, twenty eighteen. ลองฟังจากบทสัมภาษณ์แล้ว
ก็สีหน้าแววตาก็เป็นคน friendly นะสำหรับฮัมซิก ครับก็คงยืน
ยันการันตีแล้วของสโลวาเกียนี่มาแน่แล้วคนหนึ่งส่วนกาบองที่เรา

วันที่แปดมีนาคมงานแถลงข่าว
เดี๋ยวจะมีการเปิดรายชื่อให้ดูว่า
ใครจะเดินทางมาบ้างส่วนทีมไทย

เจลีกอุ้มมุ้ยเจก็ไม่น่าพลาด

อยู่แล้ว นี่คือย้ำเรื่องของโปรแกรม

ทีมชาติยูเออีในเวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

สามสิบนาที แล้วก็ต่อเนื่องเลยวัน

ที่ชนะนะครับจากทั้งสองคู่ในวัน

หกนาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคู่ชิง สิบเก้า
สามสิบนาทีติดตามกันได้ส่วนบัตร

คุณผู้ชมครับไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา